อีสานกันหน่อยสำหรับจังหวัดนครเหมือนกัน
แต่เป็นนครพนมค่ะที่นี่บรรยากาศก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก

ดูสาวนางรำเขาร่ายรำกันไปก่อนนะคะ
และที่นี่คือวัดพระธาตุมหาชัยตำบลมหาชัย
อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะ

ร่วมใจกันร่ายรำรำบวงสวงพระธาตุมหาชัย
และทำบุญถวายหลวงปู่คำพันธ์อดีตเจ้าอาวาส
เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขง
ลูกพญานาคครบรอบยี่สิบปีนะคะที่ละสังขารไป

และก็ถือว่านี่เป็นการจัดงานบุญประเพณีเดือนสี่
งานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ด้วย
และเพื่อสักการะบูชานามัศกาลองค์พระธาตุมหาชัย
เจดีศักดิ์สิทธิ์ทรงแปดเหลี่ยม
ซึ่งภายในบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุของหลวงปู่คำพันธ์
และอีกทั้งยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิด

แล้วก็เป็นหนึ่งในแปดพระธาตุประจำวันเกิดของจังหวัดนครพนม
โอ้โหประวัติยิ่งใหญ่ยาวนาน
สำหรับองค์พระธาตุมหาชัยนะคะ
ถือเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานความเชื่อ
เรื่องตำนานพญานาคห้าองค์ที่คอยปกปักรักษาอยู่
แล้วก็องค์พระธาตุเนี่ยถูกสร้างจากการนิมิตของหลวงปู่คำพันธ์
ซึ่งก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รวมระยะเวลานี้ก็ยาวนานมากๆค่ะ
และนอกจากนี้นะคะสาธุชนได้ร่วมกันแห่ขบวนขันหมากเบง
เครื่องสักการะบูชาเวียนรอบพระธาตุมหาชัยสามรอบ
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยต่อพระบรมศาลีริกธาตุตลอด
เป็นการสักการะบูชาต่อหลวงปู่คำพันธ์รวมถึงพญานาคห้าพระองค์
และก็เชื่อกันว่าใครได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญที่นี่
มากราบไหว้ขอพรในครั้งนี้จะมีแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรืองและสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต
นี่งานใหญ่ประจำปีอีกหนึ่งงานของจังหวัดนครพนมเลย เออ ครับ
มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปคือนครพนมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแบบพระธาตุสวย
แล้วก็มีแลนด์มาร์คสวยเยอะมากรวมไปถึงความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคด้วย
ว่าเมื่อวานเนี่ยหลายคนก็ตัดสินใจไปเข้าวงเข้าวัดนะเวียนทงเวียนเทียนคุณก็ไปมาเนี่ย
ฉันไปมาคุณร้อนไหม ทำไมผมต้องรู้สึกร้อนครับ
ดิฉันกรวดน้ำให้ เออ ได้บุญ ได้กุศลค่ะ นะ คะ โอ้มีน่าล่ะ โอ้ อีกสักพักผมจะได้ไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบแล้ว มีบุญแล้ว สบายใจแล้ว